เรื่องของความเชื่อกันก่อนนะฮะแต่มันมีเหตุบังเอิญเกิดขึ้น
ที่ศรีสะเกดผู้ชายคนหนึ่งก็หายตัวไป
คือขับรถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปจะไปทุ่งนา
จู่หายไปสี่วันยังคงไร้วี่แวว
เขาบอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาตัวผู้ชายคนนี้ไป
บังตาเอาไว้เพราะว่าต้องการจะให้ผู้ชายคนนี้ไปแต่งงานกับลูกของเขา
หมายถึงลูกของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
ชาวบ้านก็เลยทำพิธีในการแต่งงานแบบปลอมขึ้นมา
เอาเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงประหนึ่งว่าเป็นแฟนกันแล้วก็มาแต่งงานกัน
แต่ระหว่างที่มีการทำพิธีอยู่มีเด็กผู้หญิงเขาถูกอะไรบางอย่างเข้าสิงแล้วก็ร้องกรี๊ด

เด็กผู้หญิงเสื้อแดงเนี่ยอายุสิบเอ็ดปีนะฮะลักษณะเหมือนมีผีเข้าหรืออะไรบางอย่าง
อีกสองคนชายหญิงที่อยู่ข้างหลังก็ลักษณะคล้ายกัน
แต่ไม่หนักเท่ากับเด็กผู้หญิงเสื้อแดงที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะที่
จริงแล้วเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขามีการทำเขาเรียกว่างานแต่งจำลองขึ้นมาเป็นการหลอกผีว่าอย่างนั้นเถอะนะ

พอเสร็จพิธีปุ๊บเด็กผู้หญิงคนนี้ก็มีอาการช็อกอย่างนี้ฮะ
ตกใจกลัวบางอย่างร้องกรี๊ดด้วยความกลัว
ข้างก็มีเด็กผู้ชายอีกคนนึงผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมือสั่นพนมมือตัวสั่นงานงกอยู่คล้ายกันเลยนะฮะ
ก็เลยเอาตัวเด็กสามคนไปพักที่สาราการประเรียนที่สำนักสงฆ์โคกี่

คุณเชื่อไหมเด็กตะโกนว่าอยากได้พญานาค

ชาวบ้านก็ตะลึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
แล้วเด็กทั้งสามคนเนี่ยพอชาวบ้านเขาเอาเอาลูกแก้วคล้ายกับตาทิพย์ของพญานาคไปให้ถือนะ
อาการก็สงบลงแล้วก็หายไปนะฮะ
ทำไมเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าเขามีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
เป็นพนักงานขององค์การบริหารส่วนตำบลสโหนที่อำเภอขู่ขันจังหวัดศรีสะเกษ
ชื่อว่านายอมรเทพเทศขันอายุสามสิบสองปีคนในภาพนี้
เขาหายตัวไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมา
ภรรยาเขาตั้งคันอยู่นะบอกว่าสามีเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้าน
แต่ไม่รู้ไปไหนมีอุปกรณ์บางอย่างติดตัวไป
ปกติหลังเลิกงานสามีจะขี่รถไปดูนาข้าว
ข้าวเพิ่งออกรวงนะคุณผู้ชมนะฮะ
ที่ผ่านมาสามีไม่เคยไปพักค้างแรมที่ไหน
เพราะตนเองก็กำลังท้องอยู่สามีต้องกลับบ้านทุกวันนะฮะ
แต่ล่าสุดวันที่ยี่สิบสองออกไปแล้วไม่กลับมานะฮะ
แล้วก็หายไปวันนี้ร่วมวันที่ห้าแล้วนะฮะ
ตำรวจพร้อมกับเพื่อนบ้านออกไปตามหา
ไปพบรถจักรยานยนต์ ไปจอดอยู่ในพุ่มไม้ นะฮะ
มีรองเท้าเป็นรองเท้ายางสีดำตกอยู่ริมนานะฮะ
สองอย่างนี้มันมีเบาะแสอยู่แค่สองอย่างที่ล่าสุดที่เจอนะครับ
ล่าสุดเนี่ยพ่อของนายอมรเทพชื่อว่านายสมพงศ์เขาไปเชิญหมอธรรมมา
ก็เป็นร่างทรงชาวบ้านนะที่ชาวบ้านเขานับถือทำพิธีบริเวณที่พบรถจักรยานยนต์
หมอธรรมก็นำไก่ชนตัวใหญ่เลยทำพิธีนะฮะ
ช่วงท้ายก็มีการปล่อยไก่ไปเขาเรียกว่าพิธีแลกไก่กับแลกชีวิต
ไก่หนึ่งชีวิตแล้วก็หวังว่าจะแลกชีวิตลูกชายกลับคืนมาแต่ก็ยังไม่เจอนะฮะ
หมอธรรมเขาบอกว่านี่คือการแลกชีวิตกันเอาชีวิตไก่ไปแลกกับชีวิตคนที่สูญหายไปนะฮะ
ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาจงปล่อยตัวคนที่เอาไปออกมาแล้วก็เอาไก่ไปแทนแล้วกัน
หมอธรรมยืนยันนายอมรเทพยังไม่ตายอ่านะครับทีนี้เพื่อความสบายใจ
วันต่อมาครับนางพรกมลเทศขันเป็นแม่ของนายอมรเทพผู้สูญหายยังยังไม่ค่อยสบายใจ
ก็มีการเชิญหมอน้อยหมอน้อยเป็นร่างทรงอีกคนมาทำพิธีอีกหนึ่งพิธี
หมอน้อยเขาบอกว่านายอมรเทพเนี่ยถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์พาตัวไปซ่อนไว้ในป่าแล้วก็บังตาไว้
เพื่อต้องการจะให้ไปอยู่กินกับลูกสาวเขาเหมือนแต่งงานกับลูกสาวเขาที่อยู่ในในป่าในสิ่งลี้ลับอะไรแบบนี้นะฮะ
สุดท้ายพ่อแม่ต้องทำพิธีแต่งงานให้กับลูกกับลูกสาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตนนั้นว่าอย่างนั้นเถอะ
ไม่เช่นนั้นนายอมรเทพจะเสียชีวิตเออเขาว่าอย่างนี้นะฮะ
เย็นเมื่อวานครับ ถือเลิกตอนห้าโมงเก้านาทีนะฮะทำพิธีแต่งงานจำลองที่ปากทางเข้าป่ากะปือปวง
ที่ชื่อว่าเป็นจุดที่นายอมรเทพถูกเอาตัวไปซ่อนเอาไว้นะฮะ
งานแต่งก็ใช้เด็กผู้ชายในหมู่บ้านจำลองขึ้นมาเป็นตัวนายอมรเทพนะฮะ
แล้วก็มีเด็กผู้หญิงจำลองขึ้นมาเป็นลูกสาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็มีชาวบ้านไปร่วมพิธีมีประตูประตูเงินประตูทองเหมือนกับงานแต่งปกติเลย
ไปกั้นแบบนี้ชาวบ้านก็มาแห่เจ้าบงเจ้าบ่าวกันไปนะฮะ
คือเด็กผู้หญิงให้ไปรอนะให้ไปนั่งรอที่บริเวณตรงปากทางเข้าป่า
ระหว่างนั้นชาวบ้านก็แห่ขันหมากไปสู่ขอมีเงินสินสอดสองร้อยบาท
มีอาหารข้าวหวานเหมือนจริงทุกอย่างในงานแต่งของชาวบ้านเขา

ก็เกิดเหตุการณ์ที่มีผู้หญิงเหมือนผีเข้าเมื่อสักครู่

ก็ยังเดินเท้าที่ป่ากระปือปวงต่อเพื่อไปตามหาตัวนายอมรเทพนะเพราะว่าผ่านไปสี่วันถ้าเกิดนับวันนี้ก็วันที่ห้าแล้ว
ชาวบ้านก็เดินหาตามท้องนาตามป่าแต่ยังไม่พบตัวตอนนี้ยังคงเป็นปริศนาว่านายอมรเทพหายไปไหน
ไม่มีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมเลยนะฮะซึ่งในส่วนของคดีตำรวจก็ยังคงสืบหากันอยู่
ต้นครอบครัวยืนยันว่านายอมรเทพไม่เคยมีปัญหากับใครไม่เคยขัดแย้งกับใคร
เป็นคนขยันทำงานเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานและไม่มีพฤติกรรมเรื่องของชู้สาว
ก็ไม่เชื่อว่าจะมีคนทำร้ายหรือลักพาตัวไปแต่อย่างใดแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีร่องรอยของนายอมรเทพที่หายไปนะครับ